ข่าวเย็นไทยรัฐช่วงนี้นะคะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุเพราะเชื่อว่าหลายคนเตรียมตัวแล้วแหละที่จะขับรถกลับภูมิลำเนาไปท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะดูเรื่องของอุบัติเหตุดูไว้เป็นอุทาหรณ์เตือนใจเพื่อที่จะเตรียมตัวเองให้พร้อมเตรียมรถยนต์ให้พร้อมมีสติไม่ ประมาทค่ะใช่
ระวังตลอดเวลาเนี่ยนะคะแต่ว่าเหตุการณ์นี้
เกิดขึ้นกับนักร้องเพลงแหล่ชื่อดัง
คุณทศพลหิมพานต์ กิ้งก่ากิ้งกือกิ้งก่ากิ้งกือนี่แหละ ค่ะ เดี๋ยวเขาแรง
ที่หัวเราะได้เนี่ยเพราะว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นไม่มีใครเสียชีวิตไง

ใช่ค่ะแต่ว่าก็อยากให้เป็นอุทาหรณ์นะคะ
ในที่ที่เราไม่เคยไปทางที่เราไม่ชินระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ
อุบัติเหตุเกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ
เกิดเหตุเนี่ยชนกันกลางแยกมิยาซาว่าถนนสายบางบานผักไห่
อำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเลยนะคะ
แรงกระแทกทำให้รถทั้งสองคันตกข้างทางไปเลย
ซึ่งอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ
ทงชัยอายุห้าสิบห้าปี
เป็นน้องชายของตลกชื่อดังนพงษ์เชิญยิ้ม
มากับคุณทศพลหิมพานหรือว่านายสมบูรณ์จุลมุสิก

คุณทศพลยังอยู่ในอาการตกใจอยู่เลย

หลายคนจำได้นะหน้าตานะคะ ไม่เป็นอะไร

สบายดีไม่มีไม่มีแผลเลยนะ
แต่ว่าเล่าเหตุการณ์ให้กับทีมข่าวของเราฟัง
บอกว่ามาพร้อมคณะขับรถตามกันมาสองคัน
เสร็จงานจากการทำขวัญนาคแล้วก็แสดงคอนเสิร์ต
ในงานบวชที่อ่างทองพอมาถึงจุดเกิดเหตุเป็นสี่แยก
ไม่ชำนาญทางไงและกลางคืนแล้วด้วยเนี่ยนะคะ
มืดมากตรงนั้นก็เลยพุ่งชนประสานงากับรถสีขาว
แต่ว่าเคราะห์ดีไม่มีใครเสียชีวิตไม่มีใครได้รับบาดเจ็บเลย
แต่เป็นคดีนะคะบอกว่าคดีก็ต้องปล่อยให้เจ้าหน้าที่
ตำรวจรวมถึงประกันดูแลต่อไปค่ะ